เรื่องของฆาตกรต่อเนื่องนะคะที่ไปก่อคดีทำร้ายแฟนเก่าจนเสียชีวิต
แล้วก็ทารุณกรรมแฟนใหม่ตอนที่ตำรวจไปจับตัวพอดีเลย
ตำรวจบอกว่าการดำเนินคดียืนยันว่าจะต้องมีการรับโทษต่างกรรมต่างวาระ
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตร้องขอเลยบอกว่าถ้าไม่ประหารเนี่ยก็ขอให้ไปจบชีวิตในคุกค่ะ
คือแม่ก็เสียใจมากนะคะ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรพัทลุงวันนี้ไปเข้าเยี่ยมหญิงสาวอายุสามสิบเอ็ดปีผู้เสียหายในคดี
ที่นายธนเดชหรือว่าในรุธทำร้ายร่างกายโดยการทารุณกรรม
ที่เมื่อวานตำรวจไปจับแล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้อยู่ในห้องพอดีค่ะ ครับ
ทารุณกรรมอยู่พอดีตำรวจกองปราบช่วยชีวิตเอาไว้ได้
ตอนที่ไปคุมตัวนายธนเดชที่ห้องพักที่อำเภอเมืองพัทลุงยังเจ็บแผลนะคะ
แต่ตำรวจยืนยันว่าก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัย
เรื่องคดีเนี่ยสั่งอายัดตัวนายธนเดชดำเนินคดีเพิ่มนะคะ
จากคดีที่ท้องที่สนบางยี่ขันแล้วนะคะ
คดีที่สอนอบางยี่ขันเนี่ยวันนี้นักข่าวลงพื้นที่นะคะ
ไปบ้านเกิดของอดีตแฟนสาวที่นายธนเดชทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
คือผ่านมาหลายเดือนแล้วค่ะแต่ว่าครอบครัวเนี่ยยังไม่คลายจากความโศกเศร้าเลย
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกคนเดียวเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว
แล้วเขาก็บอกว่าไปเจอกับในรุ๊ดหนึ่งเดือนก่อนเสียชีวิตผ่านแอปหาคู่
แล้วก็ถูกชวนไปอยู่ด้วยกันหลังจากนั้นถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ครอบครัวบอกว่าสะเทือนใจมากที่สุดเมื่อทราบว่าผู้ตายเนี่ยถูกตีถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในบ้านพัก
ส่วนนายธนเดชก็หลบหนีแล้วไงรู้ไหมตอนนั้นเนี่ยครอบครัวบอกว่า
นายธนเดชเนี่ยยังโทรมาขอเงินกับครอบครัวด้วยอ้างว่าถูกโจรปล้นแล้วผู้ตายถูกทำร้าย
มองล้าวอะไรก็พูดมา เงินตังค์แม่ก็ส่งไปให้
หมอก็ไปพิสูจน์ในท้องยังไม่มีอะไรข้าวปลาก็มี
น้ำในท้องก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ขนาดส่งตังค์ให้ทุกทุกอาทิตย์อาทิตย์
ยังไม่ส่งให้ยังไม่ให้กินเลยโหดเยี่ยมมากพี่รุดนี่
แม่อยากให้ฆ่ามัน มันทารุณมาก
ลูกสาวคนเดียวมันก็ฆ่าไป
ฟังคุณแม่แล้วสะเทือนใจเลยอะ
ในท้องของลูกที่เขาผ่าออกมาไม่มีอาหารเลย
แม่ส่งตังค์ไปให้ตลอดแต่ลูกไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วสุดท้ายลูกเสียชีวิตส่วนคนนี้เป็นอีก
คนหนึ่งที่สะเทือนใจไม่แพ้ครอบครัวของผู้ตาย
กันสองคนเลิกกันสามสี่ปีที่แล้ว
เขาก็คิดว่าถ้าอดีตภรรยาจะไปมีคนใหม่ก็คงจะเลือกคนดีดูแลได้
แต่สุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนั้นกลับมาพรากชีวิตแม่ของลูกของเขาไปค่ะ

เมียเก่าผมเนี่ยนะครับ ผมก็

แฟนสาวจนเสียชีวิตอันนี้เป็นคดีแรก
หลังจากนั้นตำรวจพัทลุงจะแจ้งอายัดดำเนินคดีทำร้ายร่างกายทารุณสาหัส
ในคดีล่าสุดเป็นคดีที่สองนายธนเดชจะต้องรับโทษต่างกรรมต่างวาระค่ะ